อุบัติเหตุที่ทำให้บรรดาแฟนๆหมอลำนี้ก็ช็อกและตกใจมากนะครับ
เพราะว่าล่าสุดครับมีหมอลำดาวรุ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ
เธอเป็นนักร้องหมอลำอายุเพียงแค่สิบแปดปีครับ
เกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางครับรถเนี่ยพลิกคว่ำ
เหตุการณ์นี้ในรถคันดังกล่าวเนี่ยมีคนบาดเจ็บ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยหนึ่งในคนที่เจ็บสาหัสเนี่ย
ก็คือคุณแอนนภาพรประถมบันเทิงศิลป์ครับอายุ สิบแปด ปี

บรรดาแฟนหมอลำทุกคนต่างช็อกและเสียใจมากครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นถนนสาย ยี่สิบสี่ ครับ
บริเวณกมที่ หนึ่งสามสี่ทับสี่ศูนย์
่งหน้านางรองห่างจากแยกตะโกประมาณกิโลกว่าครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เป็นรถกระบะสี่ประตูนะฮะพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
ในรถเนี่ยมีเจ็บทั้งหมดสามคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองคนนี่เป็นพี่น้องกันนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณแอนนภาพรอายุ สิบแปด ปีครับ
อาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลและต่อมาเธอเสียชีวิต
คุณแอนนภาพรนั้นกำลังเป็นหมอลำดาวรุ่งนะครับ
ผ่านการออดิชั่นเข้ามาอยู่ในวงหมอลำชื่อดังประถมบันเทิงศิลป์
พี่สาวของคุณแอนซึ่งเดินทางไปด้วย
และแฟนของพี่สาวคุณรณชัยอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลนั้นพี่สาวยังทำใจไม่ได้นะฮะ
ทันทีที่รู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตแล้วเธอก็ร้องไห้เสียใจฮะ
สาวเสียใจมากส่วนแฟนของพี่สาวเองก็รู้สึกผิด

คือไปรับตัวของคุณแอนนภาพรแล้วก็พี่สาวของคุณแอนเนี่ย
หลังจากที่ไปร้องเพลงที่ผับแห่งหนึ่งที่บุรีรำ

เตรียมจะเดินทางต่อไปโคราช
ระหว่างเดินทางประมาณตีสี่เหมือนมีอาการวูบฮะ
ไม่รู้สึกตัวรู้อีกครั้งคือรถเกิดอุบัติเหตุแล้ว
แฟนพี่สาวเนี่ยคุณรณชัยเลยบอกว่า
ผมไม่น่าพาน้องเข้ามาด้วยเลยตั้งแต่ต้น
รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกโทษตัวเองนะครับ
คุณแอนนภาพรเป็นนักร้องอิสระที่โด่งดังมาก
ในโซนบุรีรำสุรินโคราชนะฮะ
ล่าสุดมาสังกัดที่ประถมบันเทิงศิลป
แล้วก็เพจเฟซบุ๊คของประถมบันเทิงศิลป์นั้น
การจากไปของคุณแอนด้วยนะครับ